ใกล้ที่จะถึงวันที่คนไทยทุกคนรอคอย

จะใช้ความเชื่อในวันพรุ่งนี้ล่ะค่ะ
ครับผมเป็นเรื่องของกล้วยประหลาดอีกแล้ว

กล้วยเนี่ยนะคุณผู้ชมถ้ามันมีอะไรปลาลงประหลาดโผล่ขึ้นมาเนี่ย
เราก็ต้องไปดูไปรู้ว่ามันมีจำนวนเท่าไหร่

เดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะครับที่จังหวัดกระบี่
เขาบอกว่าเจ้ากล้วยนี้มันไม่ธรรมดาตรงที่ว่า
มันแทงเครือแทงปลีออกมาบนยอด

คือเขาบอกว่าปกติเนี่ย
ต้นกล้วยมันจะเป็นพืชล้มลุกถูกไหมคะ

แต่นี่คือตัดปุ๊บโผล่ปลีขึ้นมา
เป็นเรื่องน่าอัศจรรย์ยิ่งนักคุณผู้ชมครับ

นี่เลยเขาบอกว่ามันอยู่ที่ข้างบ้านของคุณโสพลเดชคำ

เลขที่บ้านของเขาบอกกันหน่อยละกันเผื่อใครอยากรู้
ปากกาแล้วก็กระดาษจดเอาไว้นะฮะ
เลขที่สองหกหนึ่งหมู่สามตำบลเขาดิน
แล้วก็อำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่นะครับ
ต้นกล้วยประหลาดต้นอื่นเขาบอกว่าไม่มีอย่างนี้
ต้นกล้วยที่มันประหลาดที่เราเคยนำเสนอมาแล้ว

แต่แบบนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันแทงหัวปลีออกมากลางลำต้นเลย
หลังจากที่มันโดนตัดออกมาตอนแรกนะครับ

แต่ในจำนวนนี้มีหนึ่งต้นครับที่แทงหัวปลีออกมาเป็น
กล้วยหนึ่งหวีมีแปด

แปดผล หนึ่ง หวีมี แปดผล เอ อเป็นไงล่ะ

เป็นของเพื่อนบ้านที่ปลูกเอาไว้ในสวนยางพารา
แต่ต้นกล้วยมักจะโน้มเข้ามาในเขตบ้านของตัวเอง

เมื่อได้รับอนุญาตจากเจ้าของก็เลยตัดออกไป

ใช้มีดตัดไปเพื่อหวังที่จะจบปัญหา

แต่พอตัดไปปุ๊บมันดันโผล่อันนี้ออกมา

คาม รี่ครับเกียร์ ทีนี้เพื่อนบง เพื่อนบ้าน มากันเพียบเลยครับ ค่ะ
ครับ มาทำอะไรกันบ้าง เยอะเลยค่ะขอเลขดิฉันแล้วค่ะ เขามา ค่ะ

มาเซลฟี่มาถ่ายรูป มาถ่ายรูปเหรอ?

แชร์ที่ว่ามันเป็นเออมันเป็นเรื่องประหลาดเกิดขึ้น

มาขอโชคขอลาบตามความเชื่อของเขา
ว่าต้นกล้วยนำตัวนี้นะครับ
จะนำโชคมาให้ ใน วันใกล้สลากกินแบ่งรัฐบาลตามนี้ครับ เกียร์

นับจำนวนผลไปอย่าง ที่คุณชนะบอกครับ

ต้องนั่งดูนั่งนับนะของแบบนี้
มันต้องมาด้วยตัวเองนะคะคุณผู้ชม